แม่บ้านประจำบานไปขยี้ต่อมหิวกับไก่ทอดซอสมะม่วง
อุ๊ยมันได้อารมณ์แบบว่าฮาวายอะ
แล้วพบกับหนุ่มตีสุดล่ำเจคิมมี่ไดอารี่ตุซี่
ขอคำติดปากของคิมมี่สักสามคำ
ขับวนไปค่ะ อรรถรสมา อรรถรสมา
ไม่สวยก็เหนื่อยหน่อยนะ

ผมก็ว่าอย่างนั้นนะพี่ผมว่าคนก็น่าจะอยากตบผม
โอเคโอเคโอเค